ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยแล้วก็อีกหลากหลายคนครับ
ที่กำลังเผชิญกับชะตากรรมภัยจากการสู้รบในครั้งนี้นะครับ
ไม่มีใครอยากให้เกิดความรุนแรงไม่มีใครอยากให้เกิดความสูญเสียอีกแล้ว
สถานการณ์ล่าสุดครับกับสงครามที่อิสราเอลครับ
กรณีที่ทางการอิสราเอลนั้นกำลังสู้รบกับกลุ่มฮามาส
ได้เริ่มการบุกโจมตีภาคพื้นดินในฉนวนกาซ่าแบบจำกัดวงแล้วครับ
ถือเป็นการเริ่มปฏิบัติการก่อนจะถึงเส้นตาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เตือนให้พลเรือนในฉนวนกาซ่านั้นอบพยพลงไปทางตอนใต้
โดยเป้าหมายของปฏิบัติการภาคพื้นในครั้งนี้นะครับก็คือการขจัดภัยคุกคามจากเครือข่าย
และการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายครับ
นอกจากนี้กองกำลังอิสราเอลนั้นจะหาเบาะแสของตัวประกัน
ที่ถูกกลุ่มฮามาสจับไปด้วย ก่อนหน้านี้ครับ
เลขาธิการสหประชาชาตินายอันโตนิโอกูเตเรสครับ
ได้เรียกร้องให้อิสราเอลนั้นยกเลิกคำสั่งอพยพชาวเมืองที่กาซ่า
ที่อยู่ทางตอนเหนือมีประมาณสักหนึ่งล้านหนึ่งแสนคน
ให้ลงไปทางตอนใต้ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังมีการทิ้งระเบิดอย่างหนักหน่วงครับ
โดยเตือนนะครับว่าจะเกิดผลกระทบด้านมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง
และขอให้อิสราเอลนั้นเปิดทางให้มีการส่งความช่วยเหลือ
เพื่อมนุษยธรรมเข้าไปยังพื้นที่กาซ่าได้
สภาพบ้านเมืองดูสิครับผู้คนนั้นหอบหิ้วสัมภาระต่างๆแล้วก็อบพยพเคลื่อนย้ายกัน
ในขณะที่จะเห็นซากปรักหักพังของอาคารบ้านเรือนต่างๆนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขของกาซาเปิดเผยว่าขณะนี้ตัวเลขของผู้เสียชีวิตในกาซานั้น
พุ่งขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อย ศพแล้วนะครับ
คนเจ็บเนี่ยมีตัวเลขเบื้องต้นอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบหก คน
โดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนั้น เป็นผู้หญิงและเด็กครับคุณผู้ชมและชมพู่ครับ ค่ะ

ในขณะเดียวกันครับสถานการณ์บริเวณพรมแดนอิสราเอลติดกับเลบานอนก็ตึงเครียดอย่างหนัก
ล่าสุดมีรายงานว่ากองทัพอิสราเอลนั้นยิงปืนใหญ่ไปโดนกลุ่มนักข่าวหลายสำนักด้วยครับ
ในโลกออนไลน์มีการโพสต์คลิปภาพหลังเกิดเหตุที่เกิดไฟลุกท่วมนะฮะ ค่ะ
รวมทั้งมีร่างไร้วิญญาณของนายอิสรามนอนอยู่ครับ
ในขณะที่ผู้สื่อข่าวหลายคนก็นอนบาดเจ็บจากการถูกแรงระเบิดนั่นเอง
ดูสิครับเนี่ยสภาพความสูญเสียที่เกิดขึ้น ภาพจากคลิปต่างๆเหล่านี้ครับ ค่ะ
ก็จะเห็นว่านักข่าวกลุ่มนี้เขาสวมแจ็คเก็ตที่มีข้อความระบุชัดว่าเขาเป็นเพรสเป็นสื่ออย่างชัดเจน
แต่ก็ยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำให้เกิดคำถามและมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับปฏิบัติการของกองทัพอิสราเอลครับ
ซึ่งคาดว่าหลังจากสถานการณ์เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นคงต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อถามหาความรับผิดชอบ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ครับกองกำลังป้องกันอิสราเอลออกแถลงการระบุว่าพวกเขานั้นยิงปืนใหญ่ใส่ดินแดนของเลบานอน
เพื่อตอบโต้เหตุระเบิดโจมตีรั้วกั้นชายแดนใกล้กับชุมชนฮานิตาครับ
ซึ่งเป็นบริเวณที่ใกล้กับจุดที่นักข่าวเขาไปรวมตัวอยู่ตรงนั้น
หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วยังไม่ได้มีคำชี้แจงจากกองทัพอิสราเอลแต่อย่างใด

ส่วนปฏิบัติการทหารของทหารอิสราเอลเองนะคะ
ในการช่วยเหลือตัวประกันที่ถูกกลุ่มกองกำลังติดอาวุธฮามาส

เป็นนาทีที่เขาบุกเข้าไปเพื่อช่วยเหลือตัวประกันอย่างเข้มข้น
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนาทีปฏิบัติการเพราะหนึ่งในนั้น
มีการช่วยเหลือตัวประกันที่เป็นแรงงานไทยด้วยค่ะ

למעלה, עוד למעלה. ימינה!

นี่เป็นภาพคลิปจากกล้องหน้าอก

เป็นวินาทีปฏิบัติการที่ทหารอิสราเอล

ภายในจุดที่มีการจับตัวประกันซ่อนเอาไว้
ซึ่งเป็นนาทีปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่ทหาร
มีการกระชับพื้นที่ของเมืองฟูซา

ลายรังของกลุ่มฮามาสนะคะ

นี่ค่ะเป็นนาทีที่ทั้งช่วยเหลือตัวประกัน
แล้วก็จับกองกำลังฮามัสเอาไว้ได้ด้วย
แล้วก็มีการสังหารกลุ่มฮามาสด้วย

สังหารกลุ่มฮามาสได้หกสิบคน
แล้วก็จับกลุ่มตัวกลุ่มฮามาสอีก ยี่สิบหก คน
ในจำนวนนี้นะคะมีนายมูฮัมหมัดอัลลาดีค่ะ
เป็นผู้บัญชาการกองเรือภาคใต้รวมอยู่ด้วย ทีนี้ปฏิบัติการการยึดคืนพื้นที่ของอิส
ราเอลนะคะยังคงช่วยเหลือแรงงานไทยที่หนี
ตายซึ่งเป็นแรงงานไทยคนไทยที่ไปซ่อน

นาทีที่ช่วยคนไทยหน่อยค่ะ Come to there. But you also over there นะคน Yes. Yes. We are there. So thank you. Call your friends. ทุกคน

เลื่อนออกมาออกมา ทหารมารับเรา

นี่ค่ะคนไทยออกมานะคะคนไทยออกมานี่คือทหาร
อิสราเอลเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันที่เป็นคนไทย
แล้วก็ช่วยพาออกมาจากพื้นที่เสี่ยง
เพื่อไปยังพื้นที่ปลอดภัยได้สำเร็จ เช่นเดียวกันอีกจุดหนึ่ง
นะคะคุณผู้ชมที่คนไทยหลายชีวิตค่ะ เขามีการ
รีบวิ่งหนีออกจากที่พักก่อนที่จะไปนอนหลบกัน

แล้วก็สังเกตว่าจุดนี้นะคะคุณผู้ชมมีการ
ยิงปะทะกันอย่างดุเดือดเนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวนี้
เป็นแคมป์คนงานที่มีรถถังประจำการอยู่หนึ่งคันจนกระทั่งมีการแจ้งว่า
กลุ่มแรงงาน สามสิบสอง แรงงานไทย สามสิบสอง ชีวิตเนี่ยถูกกลุ่มฮามาสเฝ้าดักเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูโรงงาน
ก่อนที่ทหารอิสราเอลจะมีการช่วยเหลือรอดชีวิตสำเร็จทุกคนนะคะ ส่วนคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมเป็นจุดสุดท้ายที่แรงงานไทยมีการถ่ายเอาไว้ เป็นคลิปขณะที่กลุ่มฮามาสมีการบุกเข้าไปนะคะ
แต่ว่าวินาทีนั้นคือทหารอิสราเอลกว่า สามสิบ คนก็เข้าไปช่วยเหลือ จนกระทั่งเกิดการปาระเบิดแล้วก็ยิงปะทะกันอย่างดุเดือดค่ะ
ชึกนักครับมื้อนี้ชึกนักก่อการไล่มื้อนี้
ตำรวจอ้อมพื้นที่แล้วครับพี่น้อง นี่ค่ะคุณผู้ชมรังอย่างไรก็ตามนะคะ
คนไทยที่ได้รับการช่วยเหลือจากการที่ก่อนหน้านี้ถูกจับเป็นตัวประกันเห็นบอกว่าทางการอิสราเอลเอง
ทหาร นักศึกษาประชาชนเบื้องต้นได้มีการจัดพิธีต้อนรับคนไทยที่ช่วยเหลือมาได้
แล้วก็มีการทำพิธีจุดเทียนเป็นการไว้อาลัยเพื่อส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต
แล้วก็สังเกตดูจะมีธงชาติไทยด้วยนะคะนี่เป็นพิธีเพราะว่ายังไม่สามารถนำศพคนไทยกลับมาที่บ้านเกิดได้ค่ะครับ
คนไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยทยอยเดินทางกลับมาถึงประเทศแล้ว
ก่อนหน้านี้มาเป็นล็อตๆนะฮะถ้าหากว่าย้อนกลับไปในกลุ่มแรกล็อตแรกที่มาถึงครับ
นายไกรสอนบัวผายเนี่ยเป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่เดินกลับมาเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยนะครับ
แล้วตอนนี้ก็กลับไปถึงบ้านแล้วที่อุดรธานีครับ เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ ห้า ปีเลยครับ
นายไกรสอนบัวผายอายุ สี่สิบสอง ปี แรงงานไทยในอิสราเอล
ซึ่งหนีภัยสงครามหวนกลับคืนที่บ้านเกิดในพื้นที่ตำบลสร้างแป้นอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ
นายไกรสอนบอกว่าไปทำงานการเกษตรสวนมันเทศแล้วทำหน้าที่ดูแลระบบน้ำ
ได้เงินเดือนเนี่ยเดือนละประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น บาท ระยะเวลาสัญญาคือ ห้า ปี
จริงสัญญาของนายไกรสอนเหลืออีกสามเดือนก็จะครบสัญญาแล้ว
แต่มาเกิดเหตุการณ์สู้รบกันรุนแรงซะก่อน
แล้วเขาบอกว่าครั้งนี้ครับเป็นการสู้รบกันรุนแรงเหนือความคาดหมาย
ไม่ได้มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าแต่อย่างใด
ฮามาสบุกเข้ามาพร้อมกันทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน

พังรั้วเข้ามาทางชุมชนเกษตรคิปบุช
กราดไม่เลือกหน้าครับทั้งคนอิสราเอลคนต่างชาติ
คนไทยในแคมป์ใกล้กันถูกยิงทั้งหมด
ขณะที่กลุ่มฮามาสกำลังจะมาที่แคมป์ที่พักของพี่ไกรสอนเขาเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่ายิงคนไทยไปแล้วถึงสี่คน
ทหารอิสราเอลมาช่วยชีวิตพี่เขาได้

เพราะว่ามันรบกันหลายเพราะว่ามันเข้ามากกับชั้นที่ตั้งรับว่าท่าน
เพราะว่ามันเข้ามาทั้งพารามอเตอร์บ่อีหยังล่ะ

วันนี้คนไทยอยู่ในบังเกอร์

เขาก็เลยเอาทหารมาซอยคิววุฒิผมเลยครับ
มาซอยคิวบูธผมบัดนี้บัดนี้มันก็เลย

ขณะที่ภรรยาของพี่ไกรสอนบอกว่า
คือสามีเป็นคนติดต่อสถานกงศูนย์ไทย

ก่อนที่จะได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย

ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีทยอยเดินทางกลับมาอย่างต่อเนื่อง